คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะนี่อยู่ด้านหลังเลย
แล้วคุณผู้ชมเห็นหลังของเด็กชายคนนี้ไหม?

หลังเป็นลายเหมือนถูกเขี้ยนถูกตี
แล้วก็ใบหน้าของเด็กนะคุณต้องเซ็นเซอร์ไว้แบบนี้
เหมือนถูกบุหรี่หรือว่าไฟจี้จนไปรอยจุดเลย

ตื่นมาเอาลูกน้อยหายตัวออกจากบ้าน

จนกระทั่งมาพบเด็กในสภาพที่โอ้โหร่างกายเนี่ยบอบช้ำแบบนี้นะฮะ

ที่แล้วก็มีอย่างนี้เลย อันนี้นี่นี่นี่

มีลูกไงแล้วพอเจอแบบเด็กสภาพแบบนี้ คุณ
แล้วน้องเอาจริงนะคือเด็กวัยนี้เขาก็รู้แล้วไง
เขาถึงบอกว่าใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเขาก็อาย

รอยแบบนี้คุณคนใจร้ายที่ไหนเนี่ยทำไมตีเด็กขนาดนี้นะฮะ
แผ่นหลังมีรอยแดงเต็มไปหมดนะฮะ
แล้วก็ใบหน้าคล้ายถูกไฟหรือว่าบุหรี่เนี่ย

น้องเอนามสมมุตินะร้องไห้เกือบตลอดเวลา

เกิดขึ้นในชุมชนเขาแดงตะบนเขาแดง
อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลานะครับ
นี่ผู้เป็นแม่ก็คือนางสาวสมจิตอายุสี่สิบสองปี
แม่เนี่ยโอ้โหเจ็บปวดไปถึงหัวใจแล้วฮะ
เมื่อเห็นบาดแผลตามตัวของลูก

อาศัยอยู่กับน้องเอคือลูกชายคนเล็ก
และยังมีลูกชายคนโตวัยเจ็ดขวบนะ
นอนอยู่ในบ้านเธอก็พาเข้าไปในบ้าน

ส่วนสามีเป็นลูกเรือประมงออกทะเลหาปลา
เดือนสองเดือนถึงจะกลับเข้าฝั่งกลับมานอนบ้าน

พอตีสี่นะคุณนะแม่ของเธออยู่อีกบ้านหลังหนึ่ง
ก็ตะโกนบอกเช้าแล้วเช้าแล้วตื่นมาเดี๋ยวจะไปงานกัน

มันเหมือนร่องรอยเดินย่ำตรงทุ่งผักบุ้ง

เพราะว่าตรงรอยเท้ามันดูเป็นรอยเท้าเหมือนผู้ใหญ่

ทีนี้โอ้โหตามหากันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
ช่วยให้ช่วยชาวบ้านให้ชาวบ้านช่วยหาด้วย
และเข้าแจ้งความไว้ที่สพสิงหานคร

เจ้าหน้าที่ก็ตอนแรกบอกว่ายังไม่รับแจ้งความ

เจ้าหน้าที่ก็เลยจัดกำลังเข้าค้นหา
เข้าช่วยหาและชาวบ้านก็ช่วยกันค้นหา

อยู่ริมทะเลห่างจากบ้านห้าร้อยเมตร
โครนเปื้อนดินตัวดำเมี่ยมเลย

พอมาทำความสะอาดเห็นบาดแผลแล้วแม่บอกโอ้โหใจแทบขาดนะฮะ

ก็มองนาฬิกาว่าแม่นี่ยังไม่หกโมงที

หนูก็เลยถามแม่ว่าแม่สตาร์อยู่นั่นไหมอืม

แม่ก็บอกว่าไม่มีไม่มีหนูก็
นึกในใจเพราะเหตุการณ์มันเคยเกิดแล้วหนูกลัว

เจอร่องรอยคือว่าทางชายผักบุ้งนะคะมีรอยย่ำไป

ประตูนี้ จะเป็นไม้ค้ำไว้
คนนอกจะเข้ามาไม่ได้ครับไม้จะค้ำปิดไว้
แต่ทุกวันนั้นตั้งแต่นี้ที่หนูย้ายมานั้น

มันกลัวใช่ไหมหนูจะล็อกกุญแจนี้ไว้ข้างนอกทุกวันเลย

คือแม่กลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ย้อนกลับไป สี่ เดือนกว่า ยี่สิบหก มิถุนายนนะคุณนะ
ชุมชนเดียวกัน อยู่เอาไม้มาฟาดหลังเด็ก เหมือนพวกก้านมะพร้าวเลยนะคุณนะมาฟาดหลังเด็กแม่ก็เข้าไปถามว่าตีลูกฉันทำไมตีลูกฉันทำไม ตีทำไม
และนายสิทธิ์วิ่งหลบหนีไปครั้งนั้นนะคุณมีนาคมเนี่ยก็พาลูกเข้าแจ้งความที่สภ.สิงหนครแล้วนะฮะ
สพสิงหนครตอนนั้นก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวนายสิทธิ์มาสอบปากคำว่าก่อเหตุตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่นะครับ
และทีนี้กลายเป็นเรื่องใหม่นะคุณนะแม่ก็ยังบอกสงสัยจะเป็นนายสิทธิ์คนเดิมเนี่ย
ไม่รู้อะไรนักหนากับลูกของฉันถึงมาจับมาตีมาเขี้ยนแบบนี้นะครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวของเรานะตรวจสอบจากตำรวจกองปราบ
กองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามทีนี้เรื่องใหญ่แล้วนะคุณฮะ
ร่วมกับตำรวจในพื้นที่คือสภ.สิงหนครไปติดตามตัวนายสิทธิ์ครับ
อายุ สี่สิบ ปีผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนที่สภ.สิงหนคร
แต่นายสิทธิ์ให้การปฏิเสธบอกว่าผมไม่ได้ก่อเหตุ
ไม่ได้ก่อเหตุในการอุ้มน้องเอไปทำร้าย
และอ้างว่าผมยังไม่รู้จักบ้านของเด็กด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหน
ซอกเล็บเสื้อผ้าของน้องเอนะครับว่ามันตรงกันหรือไม่
ส่งไปตรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้า
แล้วก็เบื้องต้นปล่อยตัวนายสิทธิ์กลับไปก่อน

นี่ตอนคุมตัวคือคุมตัวไปสอบปากคำนะครับ
ตำรวจไล่ดูกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุที่แท้จริง
โดยมีตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์

แล้วก็สอบสวนผู้อยู่ใกล้ชิดกับเด็กทุกคน

เพื่อหาความจริงเรื่องนี้ว่าใครเป็นคนทำร้ายเด็กกันแน่
เพราะเป็นคดีที่โหดเยี่ยมทารุณ
เด็กคงไม่ได้เกิดบาดแผลได้เองหรอกคุณ
มันต้องมีคนทำต้องมีคนผิดนะฮะ

ใช่ค่ะนี่ดิฉันอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมนะ
เข้าใจคนที่คอมเมนต์มาคอมเมนต์นี้เลยบอกว่า
ถ้าเป็นลูกผมแล้วรู้ว่าใครทำผมเอาตาย

คนเป็นพ่อคนเป็นแม่เห็นลูกอยู่ในสภาพแบบนี้

ใช่ค่ะบางครอบครัวยังไม่เคยตีลูกเลย

ระหว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ต้องรอแจ้งความ
มันหมายถึงชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะ
ฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกอินยังไงก็ไม่รู้ค่ะคุณผู้ชม